พี่เจฟี่เบนจกุลนั่นเองนะ

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐไปเจอในงานงานหนึ่ง

เจ้าตัวบอกว่านี่เลยค่ะ
ไม่มีงานเบื้องหน้ามานานหลายปีแล้ว
เพราะเจ้าตัวไปโฟกัสงานเบื้องหลังอยู่

ว่าหายไปไหนจากวงการไปอยู่เบื้องหลังค่ะ
โดยเฉพาะงานภาพยนตร์ที่ตอนนี้กำลังทำงานหนังอยู่
แต่ว่างานเบื้องหน้าอย่างละครก็ยังรับอยู่นะคะ
เพียงแค่ไม่มีคนว่าจ้างจ้ะ
เอ้างงเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้จัดละครคนไหนค่ะถ้าได้ยินแบบนี้แล้วนะ
จ้างมาเลยจ้าหมดไหนก็ว่ามาเลย
ติดต่อด่วนเลยนะคะเพราะว่าพี่เจฟี่เนี่ยไม่

ขอแค่เหมาะกับวัยของตัวเองก็พอค่ะ

แต่ว่าด้วยสายงานผมอาจจะเน้นไปทางพิธีกร
เยอะกว่าละครแล้วก็ภาพยนตร์เยอะกว่านะครับ

พี่คริสก็ยัง happy ครับมีความสุขดี
ตอนนี้พี่คริสเขาก็ทำงานให้กับทางมูลนิธิ
ก็จะเป็นมูลนิธิที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการนะครับ
เขาก็แฮปปี้มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ

สุขภาพแข็งแรงดีอาจจะเดินเหินมีต้องไม้เท้านิดหน่อยอะไร
แต่ก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ
คุณเจฟฟี่นะคะบอกเลยว่าคุณหน้าคุณตากันดีอย่างแน่นอนนะ